เราก็มีเรื่องราวที่แบบว่ามันน่าสนอกสนใจในโลกโซเชียล
เพราะเรานะติดมือถืออันนี้เรื่องจริง
แต่ว่าดูก็ต้องดูแต่พอดีแต่พอไปดูแล้วเนี่ย
มันเจอบางคลิปบางอย่างแล้วเห็นแล้ว
เอามาให้ดูกันหน่อยมันทำแบบนี้กันได้ด้วยเหรอ
คือแท็กซี่อยู่คันหนึ่งคุณผู้ชมครับ
มีอะไรบรรทุกอยู่ข้างในเห็นแล้วงงแล้วก็สงสัย
ผมดูแล้วงงจริงว่าทำแบบนี้ได้เหรอ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูหน่อยว่าแบบนี้มันได้จริงเหรอ

มันไม่ใช่แท็กซี่ขึ้นมอไซค์แล้ว

เออมาอย่างนี้เลยอะ
คือพี่ขับขี่มอไซค์แล้วพี่โบกเรียกแท็กซี่
แล้วก็ขึ้นไปทั้งคนขี่และมอเตอร์ไซค์

แบบนี้เลย แบบนี้ ก็ได้เหรอ
ไม่ได้สิครับเพราะการจะเอามอเตอร์ไซค์ไปใส่
เอาไว้ในแท็กซี่ มันไม่พอดีอยู่แล้วครับ ค่ะ ใช่ ไง นี่ไง ปิดประตูไม่ได้
ใช่คุณชิสาน้องใบตองมันต้องเปิดประตูไว้แบบนี้
แล้วพอเปิดประตูไว้อะไรเกิดขึ้น
อันตรายสิครับเพราะ เลนเขาไม่ได้ทำเอาไว้สำหรับประตู ค่ะ
ที่มันต้องเปิดอ้าไว้แบบนี้เขาเอาไว้พอดีรถ
อ้าแบบนี้มันก็มีโอกาสจะไปชนรถคันอื่นสิครับ

ยกมือยกมือทำไม เขายกมือแบบออกมาอย่างนี้ไหม
เป็นสัญญาณหรือว่ามีคนอยู่ในนี้

เอาเป็นว่าแบบนี้ไม่ได้จริง
ถ้าคุณขับไปแล้วเจอด่านตรวจเจอตำรวจเขาก็ต้องเรียกตักเตือนแหละครับ

คือแบบนี้เนี่ยมันอันตรายและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ

ถ้าเกิดคุณขับมอเตอร์ไซค์มาคุณจะโบกแท็กซี่
คุณไม่สามารถขึ้นทั้งมอไซค์ทั้งตัวเอง
ขึ้นไปอยู่บนรถแท็กซี่ได้ต้องเลือกสักอย่าง
เข้าใจแหละอาจจะมอเตอร์ไซค์เสีย
แต่ยังไงมันมีวิธีอื่นนะวิธีแบบนี้อันตรายครับ